ได้เห็นบรรยากาศทั้งเจาะไปที่นครศรีธรรมราชทั้งที่สุราษฎร์ธานีทั้งที่สงขลา
เราเห็นการช่วยเหลือผู้คนเราเห็นศูนย์อพยพ
ทีนี้คุณผู้ชมคะสิ่งมีชีวิตเหมือนกับเรา
สัตว์สี่ขาอย่างหมาแมวสัตว์สองขาอย่างเป็ดไก่
อันนี้มันก็ตื่นตระหนกตกอกตกใจเหมือนกันนะ
ยิ่งเวลาเกิดสถานการณ์แบบนี้การอบพยพคนคนไปจริง
แต่สัตว์บางตัวอยู่ถูกทอดทิ้งอยู่ที่บ้าน
มันก็เลยกลายมาเป็นภาพที่สะเทือนใจของคนรักสัตว์
เพราะว่ามีการไปแชร์กันเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียล
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยนะคะ อาคารนะครับเพื่อต้องหลบพายุฝนซึ่งข้างนอกนั้นก็โอ้โหดูนะครับ รุนแรงมากเลยทีเดียวคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับ
สุนัขทุกตัวนะครับที่อยู่ในบริเวณนี้ หลายตัวนะครับก็ต้องเปียกฝนกันนะฮะ
เพราะตอนนี้ก็เหมือนกับว่าอยู่ท่ามกลาง
นี่ก็เป็นลูกหมานะครับที่อยู่ท่ามกลางพายุ
เห็นได้ว่า นี่คือริมหาดนะครับ นี่คือริมชายหาด
พายุก็เริ่มซัดแรงแล้วครับ เป็นยังไงมีสารตัว สงสาร
มือนกัน ไม่รู้แม่หมาไปไหนคงหิวอะสาม
เนี่ยคุณผู้ชมตัวมันยังนิดเดียวอยู่เลยนะคะเมื่อกี้สุนัขสีน้ำตาล
คือนี่เป็นภาพที่สุนัขถูกทิ้งบริเวณท่าเรือดอนศักดิ
จังหวัดสุราธานีแล้วผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาก็ไปเห็นไง
เพราะว่าลงพื้นที่ไปทำข่าวแล้วก็เลยมีการถ่ายคลิป
เอามาแชร์ในโลกโซเชียลก็เลยกลายเป็นประเด็น
ว่าเนี่ยสงสารหมาแมวนะ ถูกเจ้าของเนี่ยทิ้งให้กับ ครับ
เชิญกับพายุปลาบึกเพียงลำพัง
ทีนี้จากการลงพื้นที่ของสื่อมวลชนหลายสำนัก
ก็เลยพบว่าหลายชุมชนอพยพคนออกจากพื้นที่ก็จริง
เพื่อความปลอดภัยก็จริงแต่ว่าสัตว์เลี้ยงต่าง
น้องหมาน้องแมวเป็ดไก่เนี่ยยังอยู่ในพื้นที่
แล้วก็มีการวิงวอนเจ้าของนะบอกว่าถ้าเกิดว่าเลี้ยงสัตว์แล้วเนี่ย
อย่าทิ้งมันเลยอบพยพหมาแมวออกไปด้วย
อย่างที่แหลมตะลุมพุกเนี่ยนะคะก็มีนักข่าวจากสำนักหนึ่ง
เขาเข้าไปสำรวจก็ไปเจอทั้งไก่กับหมาเนี่ย

แล้วพอหลายคนเห็นคลิปเห็นภาพนี้
ก็ส่งกำลังใจกันบอกให้มันเอาตัวรอดให้ได้
แจ้งพิกัดด้วยไปยังประสุทธิ์จังหวัด

ทีนี้หลายคนก็เป็นห่วงคุณผู้ชม
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยปศุสัตว์จังหวัดนครศรีธรรมราชเขาก็มีการเปิดเบอร์ฉุกเฉิน รองรับเหตุสัตว์เลี้ยงที่ถูกทอดทิ้งแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครไปเห็นหรือว่าอยากที่จะให้ ครับ
วยอพยพออกจากพื้นที่เนี่ยแจ้งพิกัดได้เลย คุณบอกให้ชัดๆ ว่าอยู่บ้านไหน อยู่หมู่ไหนตำบลไหนเนี่ยนะคะ
แล้วก็แจ้งไปที่เบอร์โทรเราให้เบอร์ไว้สองเบอร์นะคะ

ให้ไว้ทั้งสองเบอร์นะคะโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ซึ่งเขาก็จะมีหน่วยงานอยู่เดี๋ยวจะส่งทีมเข้าไปช่วยเหลือ
อันนี้เป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่ถูกทอดทิ้งนะคะ
นอกจากนั้นมันยังมีภาพที่แสดงให้เห็นถึงมิตรภาพเนี่ย
ของคุณฝันดีจัญญาธนากรนะคะเขาก็โพสต์ภาพ
บอกว่าเนี่ยคนไทยไม่ทิ้งกันนะยามสุขยามทุกข์ยามยาก
เราจะไม่ทิ้งกันเป็นคุณตาคนนี้
กำลังเอาผ้าห่อแมวอุ้มแมวเอาไว้ในอ้อมกอด
คือลมมันแรงอากาศมันเย็นแล้วก็ต้องเอาผ้าขาวม้ามาห่อแบบนี้
คือมันหนาวอะนะคะหลายคนเห็นภาพนี้แล้วก็ซึ้งค่ะ
บอกว่าขอบคุณคุณตาแทนน้องแมวด้วยนะอย่างน้อยเนี่ย
ช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้คุณตาก็ยังไม่ทิ้งมัน
ยังหอบฮิ้วมันไปด้วยแล้วก็อีกหลายภาพเลยนะคะ
นอกจากภาพนี้เนี่ยยังมีชาวบ้านภาพชาวบ้านที่อุ้มแมวเนี่ย
อพยพหนีภัยด้วยนะคะ นี่แหละ ครับ